คือเป็นคลิปที่แม่นอนอยู่บนเตียง
สามีก็นอนอยู่ด้วยแหละสามีเป็นคนถ่ายคลิป
แล้วลูกร้องจ้าเลยลูกร้องจ้าร้องจ้านะครับ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปไปที่แม่
แม่ก็ผลักลูกผลักแรง

อันนี้ล้อเล่นเหรอ

แล้วเขาบอกเลยที่ลูกร้องไม่ใช่อะไรลูกหิวนม
ทำไมไม่ให้ลูกกินนมอะ อะลองดูลองดูคลิปหน่อย
ดูลูกสิ
อืม อืม ไม่ดูโลก

เขาทะเลาะหรือเขาอะไรงอนอะไรกันหรือเปล่า
ดูเหมือนว่าจะเกี่ยงกันดูลูกเลี้ยงลูก

นั่นน่ะสิแล้วเด็กยังเล็กแค่นี้เอง
ไม่รู้น้องตั้งคอพลิกตัวเองได้หรือยัง
โอ้ยเออพอเห็นคลิปอย่างนี้ก็ขึ้นกับคนในเน็ตมาเหมือนกันเนี่ย
นะคลิปนี้ถ่ายจากกล้องมือถือฮะ
ผู้หญิงคนนี้นะครับสวมเสื้อชมพูนุ่งกางเกงขาสั้นนอนอยู่บนที่นอนนะครับ

แล้วก็เอามือผลักหัวลูกคว่ำไปเลย
นะครับคลิปดังกล่าวนี้สามีเป็นคนถ่ายแล้วเอามาโพสต์เฟซบุ๊ก
โอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าเขาโพสต์ทำไมนะ
แต่เขาแชร์กันเนี่ยแชร์กันสนั่นเลย
วิจารณ์กันให้แซ่บนะฮะ
บอกผู้หญิงทำอย่างนี้กับลูกได้ยังไง

แต่สังคมออนไลน์ไม่หยุดแล้วครับนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวไปที่เกิดเหตุนะครับ
ก็คือบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าทับหนึ่งหมู่หก
ตะบนโผงเพงอำเภอป่าโมกอ่างทองครับ
พ่อของเด็กในคลิปก็คือนายสมานชื่นทิพย์อายุสี่สิบหกปี
เป็นเจ้าของคลิปออกมาขอโทษสังคมครับ
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นตอนเช้านี้เองนะ
เขาจะออกไปทำงานก็เรียกให้วิพา
วิพาเป็นภรรยาอายุสิบเก้าปี
บอกตื่นมาดูลูกหน่อยลูกร้องหิวนม
แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเล่นนะภรรยาก็แกล้ง
แกล้งผลักผลักลูกเขาว่างั้นนะนะครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปไปลงเฟสนะ
ภรรยาบอกเออเอาลงไปเลย
จากนั้นเขาก็ไปทำงานส่วนภรรยาก็ลุกขึ้นมา
ให้นมลูกอายุสี่เดือนตามปกติเขาบอกแบบนั้น
แต่ต่อมาสิต่อมาโซเชียลมีเดียก็นำแชร์กัน
วิพากษ์วิจารณ์กันสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละ
นะฮะตำรวจสพป่าโมกไปแล้วนะ
เข้าไปสอบถามข้อที่จริงแล้วก็ตักเตือน
แล้วก็บอกแนะนำให้ขอโทษสังคมซะเถอะนะ

แต่ว่าโอ้โห ในโซเชียลมีเดียยังไม่หยุดฮะ เรื่องนี้ผมก็ขอโทษสังคมด้วยเพราะผมแย่เล่นกันผมรักเมียกันก็เลยแย่เล่นกันเลยลงไปอย่างนั้นนึกว่ามันจะไม่เป็นเรื่องใหญ่ผมขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ
เอาแม่บ้างวิพาเล่าว่า
วิพา วิพาน่ะยืนอยู่นั่น
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอไม่ได้ทำร้ายลูกนะ
เห็นแล้วล่ะลูกร้องเพราะว่าน้องหิวนม
เธอเองก็แกล้งล้อเล่นกับสามีนะครับ
แม่ตำรวจก็มาตักเตือนแล้วเธอบอก
แล้วขอโทษสังคมด้วยรู้เท่าไม่ถึงการจริงที่เอาคลิปไม่เหมาะสมนี้

มีคนเข้ามาต่อว่าเธอเพียบเลยเธอบอกแบบนั้น

ก็อยากจะบอกความจริงว่าครอบครัวเรารักกันดี

แล้วก็แบบลงเฟสไปเหมือนหยอกกันหรือว่า
ใช่ค่ะเขาเป็นคนลงค่ะเขาจะลงหยอกหนูค่ะ
แล้วคือตกลงไม่มีอะไรเนอะ ไม่มี

ขอโทษเขาไปว่า
เรารู้เท่าไม่ถึงการว่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ อืม

หนูขอโทษรู้เท่าไม่ถึงการ
อ่า
โอ้ต้องบอกบทกันมาขนาดนี้เลยนะ
คือเอาจริงค่ะว่าเราก็ไม่รู้หรอกเนาะ

แต่ว่าพ่อแม่คู่นี้รู้แหละว่าเรื่องจริงเป็นยังไง